ในยามที่ประชาชนนั้นเกิดความทุกข์นะคะ ไม่มีครั้งใดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะมิทรงหยิบยื่นความช่วยเหลือไปเยียวยาค่ะ อีกหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
ก็คือเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นหลังจากที่มีพายุพัดถล่มแหลมตะลุมพุกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พระองค์ทรงระดมความช่วยเหลือเข้าไปอย่างเร่งด่วน แล้วก็ยังกลายมาเป็นเหมือนกับแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติอื่นๆตามมาด้วยนะคะ
โดยทรงก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภกด้วยเงินทุนพระราชทานค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานทุกภูมิภาคผาสุก เจ็ดสิบเจ็ด รอยพระบาท ทุกย่างก้าวเพื่อราษฎรค่ะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า เกิดมหาวัตภัยครั้งใหญ่ หลังพายุโซนร้อนแฮเรียต
พัดถล่มพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทย สร้างความเสียหายให้แก่ สิบสอง จังหวัดในภาคใต้เพียงชั่วข้ามคืน
แม้จะผ่านไปนานกว่า ห้าสิบสี่ ปี แต่ชาวบ้านตำบลแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช
หนึ่งในพื้นที่ที่ประสบภัยที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด
ยังคงจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นได้เป็นอย่างดี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ครั้งนั้นยอมรับว่า
ไม่มีใครคาดคิดว่าความผิดปกติของท้องทะเล
จะเป็นสัญญาณเตือนภัยก่อนเกิดมหาวัตภัย
พายุเริ่มก่อตัวตั้งแต่ช่วงเย็น
บ้านเรือนประชาชนจนทำให้หลังคาหลุดปลิว
ก่อนจะค่อยทวีกำลังแรงขึ้น
กลายเป็นพายุโซนร้อนขึ้นฝั่งที่ตำบลแหลมตะลุมพุก
ชาวบ้านต่างหนีหาที่หลบภัย
กระทั่งประมาณ สิบเก้า นาฬิกาฝนตกหนักต่อเนื่อง
และเกิดลมพัดแรงอีกหลายละลอก

จะซัดเข้าถาโถมกวาดบ้านเรือนและประชาชน
กลืนจมหายลงไปในท้องทะเล
มาเรื่อยเรื่อยพอพอถุมหนึ่งสองถุมสามถุมมันยิงแรงมากยิงแรงมากอันนั้นมันขึ้นมา
เลยมัก ขึ้นมาขึ้นมาเยอะเยอะเยอะเยอะ บ้านก็พังไปเลยพังไปเลยมันถึงมันมืด
อะไรไม่ตอนนั้น มันเลยเลยไม่ ต่างคนต่างเอาแต่

ที่คนขึ้นมาอยู่มากพอน้ำขึ้นเต็มที่ลมพัดเต็มที่
มันพังลงมาคนตายไม่รู้กี่พัน
คนที่รถมานั้นก็คือเตี่ยวโกไม้โกลังคาจากคน
กระจัดกระจายไม่แม้นอนบนซบก็ไม่รู้ว่านอนบนซบเพราะมันมืดแล้ว
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชาวบ้านตะบนแหลมตะลุมพุก
เสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน คน บาดเจ็บอีกจำนวนมาก
มองเห็นแต่ซากปรักหักพังของบ้านเรือน
ไม่ต่างกับสภาพของโรงเรียนประชาบาลตำบลปากพนัง
ฝั่งตะวันออกสี่หรือโรงเรียนบ้านปลายแหลม
ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวในชุมชนเสียหายทั้งหมดเช่นกัน
มีนักเรียนที่เสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบ คน และครูอีกหนึ่งคน
ชาวบ้านที่รอดชีวิตไร้ที่อยู่อาศัยไม่มีอาหาร
ต้องรอจนถึงรุ่งเช้าถึงพากันเดินเท้าออกจากหมู่บ้าน
ไปยังอำเภอปากพนังเพื่อขอความช่วยเหลือ
ความทราบถึงพระกันของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเกิดความโทมนัสพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วิทยุอสพระราชวังดุสิต
กระจายข่าวเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคกับในหลวง
รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้อาหารเครื่องนุ่งห่มและเงินตามศรัทธา

โดยมีผู้บริจาคทรัพย์ถึง สิบเอ็ด ล้านบาท และสิ่งของประมาณ ห้า ล้านบาท
ทั้งหมดถูกลำเลียงเร่งด่วนไปถึงผู้ประสบภัย
ส่วนผู้ที่ไม่สามารถบริจาคทรัพย์และสิ่งของได้
ก็ร่วมบริจาคแรงเข้าไปช่วยฟื้นฟูเยียวยาในพื้นที่
ความช่วยเหลือที่ระดมเข้ามาจากน้ำใจคนไทย
กลายเป็นต้นแบบที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานเงิน สาม ล้านบาท เป็นทุนจัดตั้งมูลนิธิประชานุเคราะห์
ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศ สองพัน
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยทั่วประเทศ
และยังพระราชทานทรัพย์สร้างอาคารเรียนใหม่ให้กับโรงเรียนบ้านปลายแหลม
โดยพระราชทานนามให้กับโรงเรียนว่าราชประชานุเคราะห์
อันเป็นจุดกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชุปธรรม
ซึ่งมีความหมายว่าพระราชาและประชาชนร่วมกันอนุเคราะห์
ทุกปีนะครับจะมอบเงินสนับสนุนต่างๆนะครับเป็นโครงการต่างๆขึ้นมา
เช่นโครงการ ตามพระดำริของพระองค์นะครับ เช่นการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์
แล้วก็ เหินออมต่างๆนะครับ เพื่อ ให้นักเรียนนะครับ สามารถที่จะ จบจากที่นี่ไปนะครับ
สามารถนำความรู้ที่ได้เหล่านี้เนี่ย ไปพัฒนาต่อยอดหรือว่าจะเรียนต่อ
หรือว่าถ้าเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็ปลื้มปิตินะครับยินดีมากๆที่จุดนี้

ทรงห่วงใยราษฎรนะครับ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม

คนหนึ่งก็ มีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่า
จะพยายามที่สุดนะครับเพื่อ ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินแห่งนี้
ที่แห่งนี้ให้เจริญที่สุดนะครับ
คือพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ปกครองที่นี่

นับตั้งแต่ผ่านพ้นมหาวาตภัยครั้งนั้น
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังคงสนพระราชหฤทัยติดตามความเป็นอยู่ของชาวบ้าน
และการเรียนการสอนของครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เสมอมา
แม้ว่าจะไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เอง
ประสบกนิกรชาวตำบลแหลมตะลุมพุกต่างรู้สึกซาบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อราษฎร
ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดของแผ่นดินก็ตาม